รวมไปถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านอื่น
จากเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถการให้บริการของค่ายมือถือต่าง
คือเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของห้องสุขา
ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครนะคะก็มีการนำรถสุขา
เคลื่อนที่มาให้บริการประชาชนแล้วก็ยังมีภาคเอกชนด้วย
แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะทางภาครัฐภาคเอกชนค่ะได้จัดสร้างสุขาแบบชั่วคราวนะคะ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาใช้บริการ
และที่มาร่วมกิจกรรมที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งห้องสุขานี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ
ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ
สุขาเพื่อประชาชนเป็นสุขาชั่วคราวแบบใหม่ค่ะ
ได้นำมาให้บริการประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ตั้งแต่วันนี้นะคะหลังจากใช้เวลาในการก่อสร้างและติดตั้งมาแล้วสามวัน
สุขาแห่งนี้สามารถใช้งานได้พร้อมกันครั้งละสี่สิบคนค่ะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้พิการผู้สูงอายุก็สามารถใช้บริการได้
เนื่องจากมีทางขึ้นสำหรับรถเข็นด้วยนะคะ
จากเดิมที่ก่อนหน้านี้มีเพียงแค่รถสุขาคอยให้บริการ
ล่าสุดนี้ก็มีห้องสุขาแบบชั่วคราวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังให้ความสำคัญด้านความสะอาดนะคะ

มีเจ้าหน้าที่มาสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการ
พร้อมทั้งติดตั้งระบบกักเก็บของเสียที่ได้มาตรฐาน
เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
เพราะว่ามีทั้งถ้าดูในส่วนของห้องน้ำชายนะคะ
ก็เรียกว่าเข้าไปได้ทีนึงได้หลายคนเลย
เขามีโถปัสสาวะตั้งเป็นสิบนะคะรวมทั้งให้เด็กของเด็กด้วยนะคะ
ของผู้หญิงเองก็มีหลายห้องสี่ห้องนะคะ
แล้วก็มีอ่างล้างมืออยู่ข้างนอกก็สะดวก
รวมทั้งมีในส่วนของห้องสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการ
ซึ่งเป็นห้องใหญ่ มีทางลาดชันขึ้นไปขึ้นสำหรับให้รถเข็นขึ้นไปได้ด้วย
สำหรับจุดที่ตั้งของสุขาเพื่อประชาชนนี้
อยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากร
ใกล้กับพระบรมมหาราชวังค่ะ

และรถสุขาเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานคร
มาติดตั้งเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง จุดในเร็วนี้
อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และบริเวณสวนสันติพรค่ะ